ประเด็นการครอบครองที่ดินป่าสงวนเพื่อทำกินของนางสาวปรินาไกรคุป
สสรัชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่นะครับ
มีอดีตราชการกรมป่าไม้ออกมายืนยันว่าเรื่องนี้ต้องจับนะฮะ
แล้วก็คุมตัวส่งตำรวจทันทีโดยไม่จำเป็นต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติม
เจาะประเด็นจากรายงานครับ
นายดำรงพิเดชหัวหน้าพักรักผืนป่าประเทศไทย
ชี้กรณีของนางสาวปรินาไกรคุปสสราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ
แจ้งครอบครองที่ดินพบทห้าจำนวนกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ไร่ต่อปปช.
ไม่จำเป็นต้องสอบสวนอะไรเพิ่มเติมสามารถส่งพนักงานสอบสวนได้ทันที
เพราะตามปกติการครอบครองที่ดินพบทห้าหรือการครอบครองที่ดินที่มีเอกสารการเสียภาษีบำรุงท้องที่ไม่สามารถทำได้
โดยเมื่อครั้งที่ตัวเองทำงานป่าไม้ก็จับมานับร้อยคดี
ขณะที่ผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบทรัพย์สินภาคการเมืองปปช.
ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบความถูกต้องและความมีอยู่จริง
หลังจากที่ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองยื่นแสดงรายการบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินมาแล้ว
โดยได้ประสานนางสาวปรินาไกรคุปเพื่อขอเข้าตรวจสอบที่ดินดังกล่าวในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้
ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติเอกฉันท์ส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยพระราชบัญญัติคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา
หลังพบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับความชอบด้วยรัฐธรรมนูล
เนื่องจากกฎหมายฉบับดังกล่าวกำหนดโทษกับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งเรียกของคณะกรรมาธิการ
ขณะที่ในรัฐธรรมนูญกำหนดเพียงเป็นหน้าที่ของรัฐมนตรีที่สั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องให้ข้อเท็จจริงหรือส่งเอกสารให้กรรมาธิการเท่านั้น
พร้อมกับยืนยันเป็นการพิจารณาตามอำนาจหน้าที่ไม่เกี่ยวกับกรณีของคณะกรรมาธิการปปชทำหนังสือเรียกนายกรัฐมนตรีเข้าชี้แจง
นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่แถลงปิดคดีหุ้นวิลักษ์มีเดียโดยย้ำว่าคดีหุ้นวิลักษ์มีเดียไม่เกี่ยวข้องกับการยุบพรรคอนาคตใหม่แต่จะส่งผลต่อคุณสมบัติการเป็นสสของตัวเองเท่านั้นพร้อมกับตั้งข้อสังเกตเป็นความพยายามกลั่นแกล้งทางการเมืองหรือฟ้องไม่สุจริตหรือ
คำตอบของผมก็คือมันไม่ใช่เรื่องหุ้นสื่อ
คำตอบของผมก็คือมันไม่ใช่เรื่องให้เงินพักกู้
คำตอบของผมก็คือความผิดของผม
คือการต่อต้านการสืบทอดอำนาจของคสช.
กลุ่มตัวแทนหกองค์กรเข้ายื่นหนังสือขอให้พักราชการ
หรือสั่งให้นายชัยวัดลิ้มลิขิตอักษร
อดีตหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานกับพวก

หลังถูกออกไม้จับคดีฆาตกรรมนายพลจีรักจงเจริญ
ชาวกะเหลี่ยงบ้านโป่งลึกบางกลอยระบุ
อาจจะเป็นอุปสรรคต่อการสอบสวนคดี
พร้อมกับเรียกร้องให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

เพื่อให้ได้ผู้กระทำความผิดมาลงโทษโดยเร็ว
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน